เป็นความร้อนแรงท่ามกลางการทำให้เราไม่ต้องอึมครึม
หรือว่าต้องไปคิดว่าเอ๊ะตกลงรายชื่อแคนดิเดตนายกของภักดิ์ไทยรักษาชาติ
ใช่ค่ะคือวันนี้ต้องครบถ้วนชัดเจนทุกอย่าง
เพราะวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่กรกตกำหนดไว้
ในการสมัครสอสอแบบแบ่งเขตสอสอแบบบัญชีรายชื่อ
และการยื่นบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีของแต่ละพักการเมือง

ถูกต้องนะฮะจากนี้ไปแต่ละพักก็ไปเดินหน้าหาเสียงชูนโยบายเลือกตั้งกัน
ส่วนเราในฐานะประชาชนก็รอใช้สิทธิ์ลงคะแนน ยี่สิบสี่ มีนาคม

ท่านผู้ชมระหว่างนี้ก็พูดคุยกันได้เหมือนเดิมนะครับ
ส่งข้อความมาค่ะผ่านทางไลน์ของไทยรัฐนะคะแล้วก็ดูเราได้ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ค่ะในเพจไทยรัฐทีวีค่ะ
หลายคดีที่เป็นคดีใหม่แล้วก็มีความคืบหน้าเดี๋ยวเราตามให้นะครับ
แต่ช่วงแรกว่ากันด้วยเรื่องการเมืองไทยวันนี้ก่อน

วันนี้ครับท่านผู้ชมครับทางพรรคไทยรักษาชาตินะครับ
ก็ไปยื่นบัญชีรายชื่อ นายรัฐมนตรีในนามของภักดิ์ไทยรักษาชาติที่จะสนับสนุน
หากเปิดสภาแล้วก็มีการประชุมสภากันหลังเลือกตั้งนะ
ไปเวลานัดหมายตามเวลาที่บอกเอาไว้เมื่อวานเก้านาฬิกาสิบนาที
ค่ะวันนี้ดิฉันไปอยู่ที่กรกตพอดี
ก็งานจริงของกรกตเริ่มสิบโมง
แต่มันคึกคักตั้งแต่เช้าไงก็คือรอเก้านาฬิกาสิบนาทีของไทยรักษาชาตินี่แหละ

แต่ว่าอันนี้สำคัญจริงนะเพราะว่าคนอยากทราบว่าตกลงแล้วที่เป็นกระแสข่าวมาตลอด

ร้อยโทปรีชาพลพงพาณิชย์หัวหน้าพักเนี่ยฮะที่ถือซองเอกสารมาเนี่ย

แล้วก็เป็นไปตามที่เป็นกระแสข่าวมาก่อนหน้านี้

นะครับก็คือการยื่นรายชื่อนะครับ
เป็นชื่อที่เป็นพระนามของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันนวดี

คือร้อยโทปรีชาพลเนี่ย

แล้วเดี๋ยวจะออกมาแถลงออกมาเปิดเผย
ว่ารายชื่อเนี่ยเป็นใคร

พลิกแฟ้มเอกสารมาก็โอ้โหชัดเจนเลยนะครับ ร้อยโทปรีชาพลพงพาณิชย์หัวหน้าพรรคไทยรักษาชาติกับแกนนำพรรคนะครับ
ยื่นบัญชีนายรัฐมนตรีในนามของภักดิ์ไทยรักษาชาติต่อกกตนะครับ
พอเอกสารเปิดออกมาก็เป็นรายชื่อของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันนวดี
ก็เป็นเพียงรายชื่อเดียวนะครับที่พรรคไทยรักษาชาติได้ยื่นไปนะครับ
โดยรูปของทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัฐใส่เสื้อสีน้ำเงินติดเข็มกลัดโลโก้พักไทยรักษาชาติ
แล้วในท้ายเอกสารเนี่ยนะครับก็มีการลงนามตอบรับอยู่ในบัญชีนายกของพรรคไทยรักษาชาติ
ถ้าไปดูวันที่นะ ลงวันที่เอาไว้ตั้งแต่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ค่ะก็คือตั้งแต่วันจันทร์ วันแรกของการเปิดรับสมัครเลย
นะครับ ร้อยโทปรีชาพลบอกว่า พรรคได้พิจารณาบุคคลที่มีความเหมาะสม
และเห็นว่าทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัฐเป็นผู้มีความรู้ความสามารถมีความเหมาะสมที่สุด
ช่วยเหลือประชาชนเห็นความเดือดร้อนของประชาชน
ซึ่งพระองค์ทรงงานเพื่อสังคมมาโดยตลอด และพระองค์ทรงมีพระเมตตาให้เกียรติตอบรับเป็นนายกรัฐมนตรีในนามของพรรคไทยรักษาชาติ
โดยหลังกรกตตรวจสอบคุณสมบัติและประกาศรับรองแล้วพรรคจะแถลงความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องการลงพื้นที่หาเสียงต่อไป
ยังจะเห็นได้ว่าท่านเองเนี่ยเป็นผู้ซึ่ง

ช่วยเหลือเยาวชนให้ห่างไกลจากยาเสพติดก็ดี
หรือการที่พระองค์ที่ท่านเนี่ยได้
เป็นผู้แทนนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ย
ตลอดระยะเวลาสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย
ท่านได้เดินทางไปทั้งในและต่างประเทศนะครับ
เห็นถึงความเดือดร้อนเห็นถึงปัญหาของพี่น้องประชาชน
ฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นพระเมตตานะครับ
ที่ท่านได้เสียสละแล้วก็ลงมาทำงานให้กับพี่น้องประชาชนครับ
คือผมคิดว่าความได้เปรียบเสียเปรียบนี้
ขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนจะเป็นผู้พิจารณานะครับ
คือทุกภาคการเมืองก็มีสิทธิ์ในการที่จะเสนอ

ฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งกระบวนการ
ซึ่งทำตามขั้นตอนทุกประการนะครับ

พรรคจะมั่นใจว่าจะชนะเลือกตั้งและเป็นทีมแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
ได้ไหมคะการเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลค่ะ คือ
คืออาจจะเร็วไปในการที่จะไปบอกว่า

ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่การลงคะแนนเสียงของพี่น้องประชาชน
แล้วก็คงจะต้องมีการหารือพูดคุยกันในพักนะครับ

ไทยรักษาชาติหรือทสชเนี่ยก็มีความชัดเจนอยู่แล้วว่า
เราสนับสนุนในเรื่องของประชาธิปไตยแล้วก็
เราทำทุกวิถีทางในการสกัดกั้นการสืบทอดอำนาจ
แถลงการนะครับระบุว่าภักดิ์ไทยรักษาชาติ
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับพระเมตตาจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัฐ
ทรงมีพระประสงค์ที่จะสร้างความเจริญให้กับประเทศ
และความกินดีอยู่ดีให้กับประชาชนเพื่อให้ประเทศไทยทันสมัยทันโลก
ไปกว่านั้นคือการสร้างความสามัคคีปรองดองให้กับคนในชาติ
โดยนโยบายต่างของทุนกระหม่อมพักจะน้อมรับมาปฏิบัติ
อย่างเต็มกำลังความสามารถ ทีนี้ก็แน่นอนว่ามีคำถามเรื่องคุณสมบัติ ค่ะ
เพราะว่าใน รัฐธรรมนูญมาตราสิบเอ็ดก็จะระบุเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของ
การเป็นพระบรมวงศานุวงศ์หรือว่าเชื้อพระวงศ์หม่อมเจ้าขึ้นไป
ที่อยู่เหนือเรื่องของการเมือง
เรื่องนี้ทางพักไทยรักษาชาติยืนยันว่าพักได้ตรวจสอบคุณสมบัติตามกฎหมาย
พบว่าทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัฐมีคุณสมบัติครบถ้วน
ทั้งการลาออกจากการดำรงฐานันดรศักดิ์ ตั้งแต่เมื่อ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพัน
ทำให้สถานะทางกฎหมายในปัจจุบันเป็นสามัญชนมาตั้งแต่บัตรนั้น
พระองค์มีหนังสือยินยอมเป็นผู้ถูกเสนอชื่อเป็นนายกของพัก
และพระองค์ไม่ได้ขาดคุณสมบัติกรณีไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
กำหนดเรื่องการขาดคุณสมบัติทางการเมืองการดำรงตำแหน่ง
ถ้าไม่ไปเลือกตั้ง แต่เมื่อรัฐมนูลเก่าถูกยก
เลิกไปแล้วตอนนี้เราอยู่กับรัฐธรรมนูลใหม่ เริ่ม
นับหนึ่งใหม่ ใช่กำลังจะมีการเลือกตั้งใหม่เพราะฉะนั้นเริ่มกันใหม่
ถ้าใครไม่ไปเลือกตั้งครั้งนี้นี่สิ เลือกตั้งครั้งต่อไปคุณจะขาดสิทธิ์
ครั้งนี้ถือว่าไม่ขาดสิทธิ์ ค่ะแต่ว่าจริงจริงแล้วทีนี้
เรื่องของการที่พักไทยรักษาชาติจะนำรูปแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ขึ้นป้ายหาเสียงเนี่ยกรกตบอกว่าเดี๋ยวพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เพราะว่ามีข้อกำหนดเอาไว้เรื่องนี้ว่า พรรคการเมืองจะนำสถาบันพระมหากษัตริย์อ่าใช่ ครับ
หาเสียงเลือกตั้งอะไม่ได้นะคะทีนี้ค่ะเราได้เข้าไปดูใน
ไอจีส่วนพระองค์ของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์นะคะช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาที
กระหม่อมหญิงอุบลรัฐทรงโพสต์ข้อความในไอจีส่วนพระองค์
ระบุว่าขอขอบคุณสำหรับความรัก และทุกกำลังใจ
และความสนับสนุนจากพวกเราคนไทยทุกคน ดิฉันรู้สึกซาบซึ้งที่สุด
และอยากบอกว่าอยากเห็นพวกเราได้มีโอกาส มีสิทธิ์ที่จะมีโอกาส
และมีความสุขในประเทศของเรา และขอชี้แจงว่า
ดิฉันได้ลาออกจากฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์และอยู่ในฐานะสามัญชนแล้ว
ดิฉันจึงขอใช้สิทธิและเสรีภาพอย่างสามัญชนภายใต้รัฐธรรมนูล
และข้าพเจ้ายอมให้พรรคไทยรักษาชาติใช้ชื่อเพื่อเสนอตัวเป็นนายกรัฐมนตรี
เป็นเพียงการแสดงถึงสิทธิเสรีภาพและความไม่มีอภิษฎใด
เหนือปวงชนชาวไทยตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูล
หากแต่การกระทำครั้งนี้ข้าพเจ้าได้กระทำด้วยความจริงใจ
และความตั้งใจเสียสละในการขอโอกาสนำประเทศไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง
ชาวเน็ตก็เข้าไปให้กำลังใจทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัฐล้นหลามเลยนะคะ
และหนึ่งในนั้นค่ะคืออุ้งอิ๊งค่ะ
นางสาวแพทองทานชินวัฒน์บุตรสาวของนายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
ก็มีข้อความบอกว่าขอเป็นกำลังใจเล็กๆในทุกๆเรื่องให้ทูลกระหม่อมตลอดไปเพคะ
ซึ่งต่อมาทูกระหม่อมหญิงอุบลรัฐได้ตอบนางสาวแพทองธารว่า
ขอบใจมากอิ๊งสำหรับกำลังใจที่ให้ มาตลอดแบบนี้นะคะครับ
เมื่อวานตอนที่ยังไม่ชัดเจนก็มีผู้ที่เข้าไป คอมเมนต์
แล้วก็ถามในไอจีของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัฐเยอะแยะนะฮะ
ยังมีคนหนึ่งถามว่าจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์ไหมครับทรงพระเจริญ
ท่านก็ตอบกลับใต้คอมเมนต์ ไม่ได้ตอบว่าจะมีหรือไม่มี
แต่บอกว่าประมาณว่าถ้าลุ้นอยู่ก็ เปลี่ยนจากทรงพระเจริญเป็นทรงพระสเลนเดอร์ด้วยก็ได้
ค่ะเนี่ยนะฮะ ทีนี้ในเรื่องของทางภักดิ์ไทยรักษาชาตินะครับนายวิมรุ่งวัฒนจินดา
รองเลขาธิการพักบอกว่า รายชื่อผู้ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีในนามของพรรคไทยรักษาชาติ
ชัดเจนเมื่อวานนี้นะครับเจ็ดกุมภาพันธ์
โดยผู้ที่ไปทูลเชิญพระองค์ได้แจ้งต่อที่ประชุมคณะกรรมการบริหารพรรค
จากนั้นก็ได้พิจารณาคุณสมบัติตามที่กฎหมายกำหนดกัน
ก่อนที่จะประสานกับเลขาของพระองค์
แล้วก็ระบุว่าคณะกรรมการบริหารภักดิ์ไทยรักษาชาติเนี่ยความจริงก็พิจารณาหลายรายชื่อนะ
ก่อนจะลงมติเลือกคนที่เหมาะสมที่สุดมาแค่หนึ่งรายชื่อ
ส่วนกิจกรรมทางการเมืองต่างนะครับในช่วงของการหาเสียงเลือกตั้ง
ก็ต้องสุดแล้วแต่ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัฐที่จะมีเมตตากับภักดิ์ไทยรักษาชาติ
แต่ยืนยันว่าพักจะไม่นำรูปของทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัฐไปโพสต์
หรือว่าเอาไปติดในการหาเสียงหรือว่ากล่าวอ้างใดอย่างแน่นอน
การหาเสียงนั้นก็คือการเดินหน้าชูนโยบายของภักดิ์ไทยรักษาชาติ
ตามที่ประกาศมาตามที่ชูนโยบายเอาไว้เท่านั้นเองนะครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่จริงสำหรับเรื่องการเมืองในขณะนี้นะคะ
ดังนั้นตอนนี้เนี่ยก็อยากจะฟังหลากหลายความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง
โดยเฉพาะคนในแวดวงการเมืองคนร่างกฎหมายโดยเฉพาะกรกตเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ
วันนี้ก็มีปฏิกิริยาออกมาหลากหลายนะคะ
คืออาจารย์มีชัยฤชุพันธ์นะคะอดีตประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนะคะ
ท่านก็โพสต์ข้อความเป็นกลอนนะคะบอกว่าอย่าตระหนก ยามบ้านเมืองมีปัญหาอย่าตระหนก
เก็บความอกสั่นหวั่นไหวเอาไว้ก่อน รักษาความเยือกเย็นเป็นสาคร
ค่อยๆย้อนมองหาสาเหตุใดก็เป็นบทกลอนนี่ค่ะ ครับ
ปกติให้สัมภาษณ์สื่อเกือบทุกเรื่องนะคะ ครับ
แล้วก็บางเรื่องที่อาจคนอาจจะไม่กล้าตอบ
อาจารย์วิศนุตอบหมดเกี่ยวกับเรื่องของข้อกฎหมายนะ

แต่วันนี้งดแสดงความคิดเห็น

นายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์

อาจารย์เซอร์ไพรส์ไหมครับ เซอร์ไพรส์

ประชาธิปไตย

ทีนี้ทางฝั่งของพักเพื่อไทย

ก็แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้เช่นกันนะคะ

นายสงครามกิจเลิศภัยโรธไปยื่นบัญชีรายชื่อต่อกรกตนะคะ
สำหรับสอสอบัญชีรายชื่อก็คือยื่นครบเลยหนึ่งร้อยห้าสิบคน
แต่ว่าไม่ยื่นบัญชีนายกรัฐมนตรีของพักนะคะ
ก็หลังจากทราบชัดเจนว่าภักดิ์ไทยรักษาชาติเสนอชื่อใคร
ทางพรรคเพื่อชาติก็บอกว่ายอมรับว่าเป็นไปได้ที่จะสนับสนุนนายกรัฐมนตรีของพรรคอื่นนะคะ

ผู้ที่ถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีของภักดิ์เพื่อไทย
ก็บอกว่าพักไหนจะเสนอใครก็เป็นเรื่องดีที่จะให้ประชาชนได้เลือก
ยินดีต้อนรับทุกคน
แต่ว่าทางด้านของหัวหน้าพักประชาชนปฏิรูปนายภัยบูลนิติตะวัน
ไปยื่นหนังสือต่อประธานกกตนะคะขอให้วินิจฉัยว่าการเสนอบัญชีรายชื่อ
นายกรัฐมนตรีของภักดิ์ไทยรักษาชาติเข้าข่ายลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้ง
ที่ห้ามผู้สมัครพักการเมืองหรือผู้ใดนำสถาบันมาเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งค่ะ
ฐานะดรศักดิ์ แต่เป็นเรื่องฐานะโดยกำเนิดไม่ว่าจะเป็นพระราชโอรสหรือพระราชธิดา คือคุณไพบูลย์เนี่ยขอให้กกตเนี่ยถอนชื่อ แต่ว่าทางกกตก็บอกว่าการถอนเนี่ยยื่นมาแล้วก็ ค่ะ ต้องพิจารณาก่อน

ยังไม่ได้ประกาศรับรองคุณสมบัติ

กรกตจะประกาศรับรองคุณสมบัติทั้งหมดเลยนะฮะ

เพราะฉะนั้นชื่อไหนคุณสมบัติไม่ครบ
ขาดคุณสมบัติอะไรยังไงเนี่ยไม่ต้องถอนตอนนี้

ถ้าไม่มีชื่อประกาศสิบห้ากุมภาพันธ์ก็คือหมดสิทธิ์

ใช่ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบคุณสมบัตินะคะ
ขั้นตอนตอนนี้เป็นเรื่องของการยื่นรายชื่อและการสมัครเท่านั้น

หัวหน้าพักอย่างนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
ก็ได้มีการแถลงที่พักด้วยนะคะ
ไหนเสนอใครไม่ว่าจะเป็นคนนอกหรือคนใน

ไม่ได้รู้สึกกังวลกับแคนดิเดตของภักดิ์ไทยรักษาชาติ
ขอให้การหาเสียงเป็นไปอย่างเสรีและเป็นธรรมนะคะ
บอกว่าต่อไปนี้ก็คงจะไม่มีสีเสื้อแล้ว
ก็รอดูกันต่อไปนะครับ